คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของพักเก้าไกลกันบ้าง
เมื่อกี้ป๊าเสรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
ออกมาทวงบุญคุณให้พักเพื่อไทยแล้วใช่ไหมว่า
เพื่อไทยเขาเคยยกมือให้คุณนะก้าวไกล

จะยกมือให้กับคุณเศรษฐาจากภักดิ์เพื่อไทยหรือเปล่า

ก็ออกมาส่งสัญญาณเรื่องนี้

จะยกมือโหวตให้คุณเศรษฐาหรือเปล่า

ที่ประชุมสอสอเมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็เป็นแค่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น

ก็ถูกเลื่อนออกไปด้วยนี่นะครับ

อย่ายกมือให้นายเศรษฐานะคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าเป็นสิทธิของนายชูวิทย์ที่จะพูดแบบนั้น จะแนะนำมาก็ก็แนะนำได้แต่อืม
ก็พร้อมจะรับฟังทุกเรื่องจากทุกคนแต่ยังไม่ได้หยิบยกข้อเสนอนี้มาคุยกันในพัก
นะครับคงต้องพิจารณาควบคู่กันไป
กับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปทุกวัน
แต่สิ่งที่พักเก้าไกรยืนยันได้ก็คือ

ไม่สนับสนุนไม่ลงมติ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา
แคนดิเดตจากรวมไทยสร้างชาติ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับแคนดิเดตจากพลังประชา
ครับ ยังไม่มีข้อสรุปเมื่อวานก็มีการพูดคุยกันนะครับก็เปิดให้ที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็น แต่ทางท่านเลขาธิการนะครับคุณชัยธวัฒน์เนี่ย ก็ขอว่าอย่าเพิ่งมีข้อสรุปนะครับ เอ่อเข้าใจว่าเหตุการณ์มันค่อนข้างปุบปับนะครับ
วิจารณญาณกันอย่างรอบคอบ ก็เลยยังไม่มีข้อสรุปอะไร จริงๆก็กำหนดการเดิมก็คือจะต้องมีข้อสรุปวันนี้พรรคก้าวไกลไม่โหวตให้ลุงอยู่แล้วครับ
ไม่มีทาง ไม่มีทางโหวตให้ลุงแน่นอนนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าก้าวไกลจะไม่ยกมือให้กับเพื่อไทย

แต่คนที่พูดเรื่องนี้คือคุณภูมิธรรม
ยิ่งเลื่อนวันโหวตนายกออกไป
ก็ยิ่งจะมีเวลาในการรวบรวมเสียง
เพราะฉะนั้นเสียงก็จะมีมากขึ้น

มีเสียงสอสอพอในการจัดตั้งรัฐบาล

สมมุตินะสมมุตินะได้โหวตสิบเจ็ดสิงหาจริงๆ
ก็จะช่วงระหว่างนี้จะมีเวลาหาเสียงของสสวเพิ่มมากขึ้น
จะได้ให้ได้รัฐบาลที่มั่นคงนะคะ
ส่วนที่กระแสข่าวว่าไม่มีพักลุงร่วมเนี่ยอันนี้ให้รอ
รอการตัดสินใจที่ชัดเจนก่อนตอนนี้พยายามหาความร่วมมือต่าง
แต่ก็รู้แหละว่ามีข้อจำกัดก็เลยต้องนึกถึงสิ่งต่างเหล่านี้ด้วย
นอกจากนี้ค่ะคุณภูมิธรรมก็ปฏิเสธกระแสข่าว
บอกว่าเพื่อไทยไม่ง้อเสียงจากก้าวไกลมันไม่จริง
ถ้าก้าวไกลจะโหวตให้ก็ขอบคุณ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่โหวตให้ไม่เป็นไรนะไม่กดดัน
เขาบอกแบบนี้ส่วนที่ก้าวไกลเนี่ย
บอกว่าเพื่อไทยไม่เคยแจ้งให้ถอยเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้น่าจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
เพราะเพื่อไทยเองแสดงความชัดเจนมาตลอด
ว่าไม่แก้ไขหนึ่งหนึ่งสองรวมถึงการเจรจากับพรรคขั้วเดิม
ก็แจ้งให้ทราบว่ามีเงื่อนไขไหนบ้าง

อันนี้คุณภูมิธรรมขอยืนยันในสิ่งที่พูดทั้งหมดค่ะ

ตอนนี้เรารวบรวมเสียงที่นอกเหนือจาก
ก็มีเสียงเดิมนะครับเสียงเดิมจาก
ขั้วแปดพรรคเดิมนะครับจำนวน จำนวนหนึ่งพอสมควร
แล้วก็มีเสียงจากขั้วรัฐบาล ขั้วเดิม

แล้วก็จริงต้องมีเสียงสวอีก
เพราะว่าวันนี้เราอยู่ภายใต้วิกฤตการณ์ของรัฐธรรมนูญปัจจุบัน

เราต้องได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบหก ตอนนี้คือกึ่งหนึ่ง
ขณะนี้เราก็อยู่ที่ว่าเราต้องให้ได้
สามร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราอยากให้ได้มั่นคงและมากขึ้นที่สุด
เพราะการได้เสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มั่นคง
จะทำให้เกิดรัฐบาลที่มั่นคงมีประสิทธิภาพ
เรื่องไม่ไม่ไม่ไม่ง้อเขาเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ
ผมได้บอกไปแล้วว่าในการแยกตัวครั้งนี้เนี่ยในที่ประชุมวันนั้นนะครับ
ได้รายงานซึ่งมีคุณสิริกัญญา มีคุณชัยธวัฒน์แล้วก็มีคุณพิจารณ์นะครับ
นะครับก็ถือว่าทุกฝ่ายเป็นอิสระต่อกันส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะ
การที่จะโหวตหรือไม่โหวตเนี่ยอันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์
ส่วนทางด้านสสเพื่อไทยอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยก็บอกว่าให้รอฟังจากหัวหน้าพักจากเลขาพัก
แล้วก็จากพี่อ้วนภูมิธรรมนี่แหละที่เป็นคนบริหารจัดการ
ว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่มีพักสองลุง
รับด้วยนะคะว่าการเลื่อนวันโหวตนายกกระทบกับไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อไทยแล้วก็พักร่วมมองว่าประเทศชาติจะขาดรัฐบาลนานมันไม่ได้
ต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วตามเสียงเรียกร้องของสภาอุตสาหกรรม
หรือว่าหอการค้าแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ก็เลยหวังว่าถ้าเกิดว่ามีการโหวตอย่างเร็วที่สุดเนี่ย
สวน่าจะช่วยโหวตให้นะคะ
ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าจะมีโอกาสไหมที่
แคนดิเดตนายกจะไหลไปเรื่อยๆไปจนถึงคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็มี

ก็เลยต้องไปถามคุณอนุทินซะหน่อยเพราะ ว่าเดินทางมาที่อาคารรัฐสภา แล้วสีหน้าท่านก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ตอนลงจากรถตู้มาครับ อ่า อ่า ไม่ยิ้ม
แย้มแจ่มใสยังไงล่ะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ภูมิใจไทยจะได้เป็นรัฐบาลแน่นอน
แน่นอนเพราะยังไงถ้าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาล
ก็ต้องเอาภูมิใจไทยมาให้ได้

แทบจะทุกสูตรตอนนี้ก็จะมีภูมิใจไทยเกาะไปด้วย ครับ
ท่าทีของคุณอนุทินเนี่ยหลังมีการวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองอีกหนึ่งทิศ
ทางว่าหากพรรคอันดับสองอย่างเพื่อไทยตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
อาจจะกลายมาเป็นภูมิใจไทยนี่แหละ
เป็นแก่นำในการไปรวมเสียง
ซึ่งคุณอนุทินก็มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกด้วย
นี่จังหวะตอนจะขึ้นลิฟต์นะคุณผู้ชม
มีจังหวะตอนจะขึ้นลิฟต์แล้วนักข่าวก็พยายามถามเลย
ถามถึงว่า คุณอนุทินพร้อมเป็นนายกหรือเปล่า

ถ้ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน

สามข้อซึ่งก็ปรากฏอยู่ในแถลงการ
ของพรรคภูมิใจไทยลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม

เราก็ถือว่าเราเราก็ทำงานกับใครก็ได้
ตอนแรกตอนขึ้นลิฟต์ก่อนนะคุณผู้ชมนะนักข่าวก็ถามว่าอ่า
ให้เรียกนายกหนูหรือนายกอนุทิน
ยกมือเลย ยกมือ สองมือเลย อย่า หาเรื่อง ยกมือบอกอย่า หาเรื่อง

แต่ก็อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมว่าแล้วถ้าต้องร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยล่ะ

คุณอนุทินก็บอกว่าถ้าไม่ขัดต่อจุดยืนของพักภูมิใจไทย
อีก สองสาม เรื่องเนี่ยก็สามารถจะร่วมงานได้
ส่วนคุณศักดิ์สยามชิดชอบครับเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
ก็ตอบเพิ่มเติมนะกรณีนักข่าวเนี่ย
เขาก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องของกระทรวงคมนาคม
ที่มีภูมิใจไทยรับผิดชอบมาโดยตลอด
คุณศักดิ์สยามก็ยืนยันว่าการตั้งรัฐบาล
ต้องพิจารณาองค์ประกอบของพรรคร่วม
ไม่มีการยึดติดว่าต้องเป็นกระทรวงอะไรนะครับ
คุณผู้ชมสงสัยไหมว่ามันจะไหลไปเป็นภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยจะจัดได้ยังไง

เดี๋ยวเบิร์ตจะมาทำฉากนี้ให้ดู
แล้วคุณผู้ชมดูนะว่ามันจะเป็นไปได้ไหม

คุณผู้ชมมาดูอันนี้ที่เบิร์ตจะทำภาพ
คุณผู้ชมเห็นก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
ภูมิใจไทยอยู่อันดับสามแล้วจะมาเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

เพื่อไทยจะไปชวนรวมไทยสร้างชาติเหรอ?
จะชวนพลังประชารัฐเหรอ มันก็ประดักมันก็ประเดิด นั่นมีลุงนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวภูมิใจไทยเอาไปจัดภูมิใจไทยจัดทำยังไงอะ
ภูมิใจไทยก็บอกว่าอ้าวเพื่อไทยพร้อมไหม ประชาธิปัตย์พร้อมไหม
รวมไทยสร้างชาติพร้อมไหมพลังประชารัฐพร้อมไหม
เพื่อไทยก็ตอบว่าก็ผมไม่ได้ตั้ง
ต้องตัดสินใจไปตามนี้มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไปดูท่าทีของรวมไทยสร้างชาตินะครับ
คือนักข่าวไปถามถามณวันนี้ก่อน
พร้อมไหมที่จะทำงานกับเพื่อไทยเขาน่ะ
นะทำงานกับเพื่อไทยเขาคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคครับ
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติก็นะครับ
บอกถึงแนวโน้มการจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยบอกว่า
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป็นยังไงนะครับลืม
เหมือนเดิมก็คืออยากให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้ไง
ส่วนจะร่วมงานกับเพื่อไทยได้หรือเปล่า
ต้องดูนโยบายหลักของพักแก่นำนะครับ
เพราะการตั้งพักการเมืองมาเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองยังเหมือนเดิม

พอถามว่าแม่ไม่ปิดประตูใช่ไหม
ไม่ปิดประตูนะครับที่จะร่วมงานกับพักเพื่อไทยใช่ไหม
กับพักเพื่อไทยใช่ไหมนะครับ
คุณพิรพันธ์บอกว่าน้องนักข่าวต้องเข้าใจนะ
การทำงานเนี่ยนะครับไม่ใช่เพื่อหวังตำแหน่งหรือประโยชน์
ซึ่งก็ไม่ได้ปิดประตูที่จะไม่ได้ร่วมมือกับเพื่อไทย
แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีแนวทางเดียวกัน
มันก็พอจะทำงานกันได้แล้วลองฟังเสียงดูหน่อยครับ
พรรคที่จะเป็นแกนนำกับแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติไปกันได้
เราก็จะร่วมมือทำงานได้นะครับแต่ว่ายังไง
ในฐานะพรรคการเมืองก็อยากจะให้พรรคแกนนำสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็ว
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แต่พักเพื่อไทยครับ
เพราะว่าเขาเป็นพักใหญ่อันดับสองนะครับ
เขาจะสนใจติดต่อใครให้ไปร่วมงาน
ก็คงเป็นสิทธิของทางพรรคเพื่อไทยเขา
เราไม่มีหน้าที่ที่จะไปเจรจาติดต่อนะครับ
เขาถ้าเขาคิดว่าเรามีความเหมาะสม
ช่วยกันทำงานได้เขาก็ติดต่อเรามาเอง
แม่แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันดีของพรรครวมไทยสร้างชาติเขานะ
เขาครบรอบหนึ่งปีพอดีนะการก่อตั้งพักนะครับ
ช่วงเช้าก็มีพิธีนะฮะ ตามตามศาสนาเลยนะครับ
มีพิธีทางอิสลามนะครับแล้วก็ตามด้วยศาสนาพุทธนะครับ
มีนักการเมืองจากหลากหลายพักนะครับ

แล้วก็คนสำคัญของพรรคอย่างพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและ
มนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยเนี่ยก็ไม่ได้มาร่วมนะครับไม่ได้มาร่วมงานแต่ว่าส่งคุณประทีปกิรติเรขานะครับรองเลขา